ค่ะคุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
มาดูเรื่องราวที่แบบจะทำให้สร้างเสียงหัวเราะกันบ้างนะคะ

หลายคนเนี่ยเวลาจะไปถ่ายบัตรเนี่ยเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวนะกลัวไม่สวย ก็ต้องตัวตรง
เพราะว่าเขาบอกว่าการถ่ายบัตรประชาชนต้องหน้าตรง
แล้วก็แสดงอาการที่เราอยู่ในมุมที่เราคิดว่าเราสวย
ไม่ได้เราทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อย่างอื่น
ผมอาจจะเป็นผมอาจจะเป็นหน้าตาแต่งไปให้เรียบร้อย
ให้มันเป็นมุมของเราทาแป้งได้อย่างงี้ อันนี้หน่อย
แล้วบอกว่าให้ยิ้มมุมปากได้นิดหน่อยแบบนั้นนะฮะ
แล้วถ้าบางสำนักเขตบางสำนักงานเขตไหนที่มีไฟส่องให้ด้วยเนี่ยโอ้ยชอบดี
เพราะรูปออกมาจะดูดีแล้วก็จะสวยนะเราก็จะชอบนะ
แต่ว่าที่จะพาไปดูต่อไปนี้เขาบอกว่าเป็นการถ่ายรูปบัตรประชาชน
ที่เหนือการบรรยายจริงเห็นแล้วก็อดขำไม่ได้
เจ้าตัวก็ตลกนะคะที่มาเห็นบัตรประชาชนของตัวเองเป็นแบบนี้
นี่แหละคุณผู้ชมนะคะ อ่าเขาบอกว่าบัตรประชาชนอันนี้นะคะ ดูซิเป็นยังไง
มีการนำมาแชร์ในโลกโซเชียลคือถ้าเรามองดูผิวเผินเนี่ยก็ไม่ ได้เห็นความผิดปกติอะไรหรอก ก็ ทั่วไปนะ
แต่คุณดูดีสิ ดูรูปดูรูป
คุณดูไปที่ตาของผู้ชายคนนี้ นะคะดวงตาทั้งสองข้างของหนุ่มคนนี้มีลักษณะที่ผิดปกติ
คือตาดำเนี่ยจะเหลือกขึ้นไปข้างบนนะคะ ภาษาวัยรุ่นเขาบอกมองบน
มองบนมองบนแปลว่า เบื่อ อ่า ใช่นะคะแล้วก็ระบุข้อความเอาไว้แบบนี้เขาบอกว่า
ยืนไว้อาลัยให้กับบัตรประชาชนใหม่เป็นเวลาหนึ่งนาที มองบนแพรบ
เขาบอกว่าถอดแว่นถ่ายรูปก็มองไม่เห็นว่าเลนพี่มันอยู่ตรงไหน
สายตาผมสั้นเจ็ดร้อยอะพี่
พี่ต้องบอกผมไงว่าผมมองอยู่มองบนอยู่

มองไม่เห็นเลนเจ้าตัวเนี่ยสายตาสั้น
เขาอาจจะไปมองอะไรอะมองไฟของกล้อง

ค่ะทีนี้ตาเหินขึ้นไปเนี่ยก็กดทันทีเลยไง
นี่ก็คือเสียงคลวนจากเจ้าของบัตรคนนี้นี่เองนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีแม่อยากรู้เรื่องราวมันเป็นยังไง

ไปหาเจ้าตัวเลยค่ะเจ้าตัวก็โชว์บัตรประชาชนให้ดู

ก่อนที่จะเกิดรูปมองบนในบัตรประชาชนเนี่ย
ก็บอกว่าวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
ไปทำบัตรประชาชนที่สำนักงานเขตดินแดง

แล้วก็ต้องถอดแว่นสายตาที่ใส่ออกมาอยู่
แต่ว่าพี่เขาสายตาสั้นเจ็ดร้อยไง
ทีนี้พอถอดแว่นออกมาแล้วเนี่ยมองไม่เห็น
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเอียงซ้ายหน่อยเอียงขวาหน่อย

ไงหน้าอยู่ตรงแต่ตาไม่ตรง ตาไม่ตรง
ใช่คือจังหวะนั้นเนี่ยเขาสายตาสั้นมาก
แล้วกำลังจ้องเพ่งไปที่เลนส์กล้องอยู่
พอจังหวะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก้มหน้าหน่อย
เขาก็ทำตามไงแต่ด้วยสายตามันจึงจิกไปที่เลน เออเออ
มันก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่กดปุ๊บ
ภาพก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ
คือจริงคนสายตาสั้นเนี่ยเวลาถอดแว่นเนี่ย

เบลอเลยนะ อาจจะนิดนึงอะ เออ ลอยๆนิดนึงประมาณ นั้นนะฮะใช่ ใช่ ก็จะเบลอ นะฮะ เออ ใช่ คือเราเองสั้นสองร้อยกว่าเนี่ยเบลอนะมอง ไม่ เห็นหรอกนะคะเขาก็บอกว่าอันนี้ก็หลายคนเห็นแล้วก็เรียกว่าสายตามองบนเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปไปทันทีเลย
พอได้บัตรมาเจ้าตัวเองเขาก็ไม่ได้ไปตรวจสอบ
ว่ามันมันเป็นลักษณะยังไงพอมาเห็นถึงบ้านเนี่ย
เปิดดูก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วก็ตลกกับรูปที่ได้มาเนี่ยนะคะ
ก็เลยนำเรื่องราวมาแชร์กันในโลกโซเชียล
คือเขาบอกว่าก็ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้โมโห
หรือว่างอนเจ้าหน้าที่นะคะที่ถ่ายรูปแบบนี้ให้

ติดแฮชแท็กไปหาแต่ผมไม่ได้โกรธพี่นะ